มาเรื่องแรกก็ร้อนหนาวไม่รู้จะอย่างไรดีนะคะ

สันไปดูนายกหน่อยละกัน
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้พูดถึงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไปแล้วนะคะ
ก็เป็นภาพนายกลงมาทำหน้าที่เป็นโชเฟอร์ตุ๊ก

ประชาสัมพันธ์โครงการต้อนรับปี สองพัน

ซึ่งก็ถือว่ามันก็ใกล้เทศกาลส่งท้ายปีเก่า

อันไหนไปฟังเสียงฟังซาวแล้วก็
พ เรียกว่าภาพเคลื่อนไหวพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ที่เห็นยืนโพสต์ท่าอยู่นี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ
ก็คุณพี่กรอบการวัฒนาวรางกูล
รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬา
ที่พาน้องแน็ตอนิพรเฉลิมบูรณวงศ์
ที่เพิ่งได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม
ในชุดตุ๊กไทยแลนด์
ประชาสัมพันธ์โครงการส่งท้ายปีเก่า
กันถึงธรรมเนียบรัฐบาล
แบบว่ามีสาวงามดีกรีนางงามมาถึงเรือนชาญทั้งที

นอกจากจะให้ความสนใจเป็นพิเศษกับสามล้อไทย
ยังบอกว่าต่อไปจะต้องพัฒนาให้เลิศกว่านี้หลายเท่า
แถมยังอวยพรให้คนสวยประสบความสำเร็จสมปรารถนาทุกเรื่องด้วย
ไม่อวยพรอย่างเดียวค่ะยังโชว์ซิ่งตุ๊กให้ชมเป็นบุญตา

จะรอดไหมเนี่ย ดูดูดูสีหน้าท่าทางน้องแนทจะไม่ค่อยมั่นใจเลยนะคะ
ขนาดเกาะเราแน่นแบบในหนังกันเลยทีเดียว
บ้างคะน้องแนท ตัว เกาะ ซะแน่น เลยแนทเกาะแน่นเลยอะ แนท เกาะแน่น เลยอะ
ไหนก็ใกล้วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทั้งที
เลยอยากรู้ว่าท่านนายกอยากได้อะไรเป็นของขวัญปีใหม่บ้างไหมคะ
แต่ท่านคะ นั่นหัวไมค์ไทยรัฐทีวีค่ะ เอามาบีบเล่นทำไมล่ะคะเนี่ย